พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันก่อน

เรื่องแรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบเจ็ด มิถุนายน
มีวัยรุ่นอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีเข้าไปหาของป่าในพื้นที่ยะริง
ปรากฏว่าคนร้ายยิงจนมีผู้เสียชีวิตสองคน

ล่าสุดเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุนี้ได้แล้ว หก คน
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คนร้ายลอบวางระเบิดนะคะ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานียี่สิบ
ทำให้มีทหารเสียชีวิตหกนาย

ผู้บัญชาการทหารบกก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสีย

ภาพที่เห็นอยู่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะ
จังหวัดปัตตานีกำลังไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นถนนลูกรังบริเวณพรุน้ำดำหมู่ห้า
ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดง
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจรีป้อมเพชรโชธกลางสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรทุ่งยางแดงค่ะ
รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันลงพื้นที่นะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต หก คน บาดเจ็บสาหัส สี่ คน
ตามรายนามหน้าจอนี้นะคะคุณผู้ชมทั้งหมดเป็นทหาร
ชุดจรยุทธ์สังกัดหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบห้า
ขณะที่เจ้าหน้าที่เหล่านี้กำลังเดินทางกลับฐาน
หลังจากไปดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ก็คือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุพลตรีจตุพรกลำพสุด
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้สั่งระดมกำลังร่วมสามฝ่าย
กว่าร้อยนายกระจายกำลังทุกพื้นที่เป้าหมายรัศมีหนึ่งกิโลเมตร

ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับรายงานนะคะว่าจะมีการก่อเหตุในลักษณะนี้ล่ะ
โดยมีนายสมันดีเป็นแก่นนำในการเคลื่อนไหวค่ะ
พันเอกปราโมทพรมอินโคศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
แถลงการประนามคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ

พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
และพลโทปิยวัฒนาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
โดยสั่งการให้ดูแลเรื่องของสิทธิกำลังพลให้กับทุกนายค่ะ
ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่
รวมไปถึงดูแลสวัสดิการและครอบครัวผู้เสียชีวิตตามสิทธิที่ได้รับนะคะ
กำลังพลที่เสียชีวิตจะได้ปูนบำเน็ตเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษแปดขั้น
และได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ในที่เกิดเหตุและงานด้านการข่าวเพื่อติดตามผู้กระทำความผิดมาลงโทษอย่างเร่งด่วนค่ะ
รองโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ

เป็นกรณีที่คนร้ายยิงกลุ่มเยาวชน
อายุระหว่าง สิบแปดถึงสิบเก้า ปี
ขณะไปหาของป่าในพื้นที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
แล้วก็มีคนเสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสองคนนะคะ

พื้นที่บ้านดูทรงปาแยตะวันตก

พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนค่ะ
คือนายนัทพบอินทรทิศอายุสิบแปดปี
และพื้นที่เป้าหมาย สอง จุดนะคะ
หมู่หนึ่งตำบลตันหยงจึงงา
หมู่สี่ตำบลตันหยงดาลออำเภอยะริง
ยึดปืนมาได้สามกระบอก

แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หกคน
ว่าคนก่อเหตุรุนแรงในครั้งนี้คือนายซอบรีเจ๊หะ
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะคะ
เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป